เรื่องของสภาพอากาศฟ้าฝนกันหน่อยนะคะ

ตอนนี้ทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่
กลายเป็นวิกฤตน้ำท่วมขังไปแล้วนะคะ

แล้วก็ตอนนี้คนเสียชีวิตสังเวยไปแล้ว

คุณผู้ชมไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะคะ
จุดแรกที่จะพาไปดูก็คือที่นี่ค่ะ

ตอนนี้แม้ว่าปริมาณน้ำลดลงไปบ้างแล้วนะคะ
แต่ยังคงมีบ้านเรือนที่อยู่ติดกับลำห้วยจิก
ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปพักอาศัยในบ้านเรือนของตนเองได้
โดยเฉพาะที่บ้านนนละม่อมแล้วก็บ้านเป้า
น้ำยังคงท่วมสูงจนกลายเป็นเกาะไปแล้วนะคะ

เพราะเส้นทางรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนั่งเรือนำอาหารนำเครื่องดื่ม
แล้วก็ของใช้ที่จำเป็นใส่เรือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้าน
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าน้ำมาแรงมาก
ข้าวของไม่ทันนะคะถูกกระแสน้ำพัดหายไปจนหมด
ตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนก็คือเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำดื่มค่ะ
ส่วนที่บ้านไผ่วัดโพสิริโสพลตำบลบ้านไผ่นะคะ
ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพก็คือนายสารวุฒิจันโทแพงอายุยี่สิบปี
ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตขณะที่เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
ขนของหนีน้ำท่วมช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เช้าวันนี้นะคะนางศิลากรจันโทแพงแม่ของผู้เสียชีวิตพร้อมกับญาติ
ช่วยกันเก็บกวาดบ้านเพื่อจัดงานศพลูกชาย
เปิดเผยให้ทีมข่าวฟังนะคะบอกว่าลูกชายเข้าไปช่วยเพื่อนบ้าน
ขนของหนีน้ำท่วมระหว่างจะเดินทางกลับออกมา
ปรากฏว่าถูกไฟช็อตจมน้ำเสียชีวิต
เนื่องจากว่าในพื้นที่ไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้า
เมื่อลูกชายถูกไฟช็อตจมน้ำญาติก็เลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ให้ช่วยหน่อยช่วยไปแจ้งการไฟฟ้าทำการตัดไฟฟ้า
แล้วก็รีบเข้าไปที่บ้านจุดเกิดเหตุไปงมหาร่างลูกชาย
คุณแม่บอกเลยนะคะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีความพร้อมแล้วก็ระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะ
น้องน้องเขาก็มั่นใจว่าเพื่อนโดนไฟฟ้าช็อต

คือต้อมเนี่ยเขาบอกว่าไฟฟ้าช็อตน้องแน่
เพราะว่าคือน้องว่ายน้ำเก่งอะค่ะ
ว่ายน้ำแข็งแรงสองคนก็ว่ายน้ำได้

ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือเมื่อวานนี้น้องโบอายุสิบแปดปีเขาถูกน้ำเชี่ยวแล้วก็พัดหายตัวไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้ววันนี้ พบกลายเป็นศพแล้วอะค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งจากนายสมบัติมาลาเชษอายุ สี่สิบสี่ ปี เจ้าของอู่ซ่อมเครื่องล้างเครื่องยนต์ซ่อมเครื่องล้างเครื่องยนต์นะคะ
ก็บอกว่าพบศพคนตายนอนหงายหน้าอยู่ติดกับผักตบชาวาในลำห้วยแล้วก็ลอยไปกับกระแสน้ำในเขตตำบลเหนือเมืองอำเภอเมือง
พอไปตรวจสอบที่ศพนี้ปรากฏว่าอ้าวเป็นน้องโบที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าถูกน้ำพัดหายไปอะค่ะ
นางสาวชนทิชาอาจเจริญหรือน้องโบอายุสิบแปดปีหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานเพราะว่าน้องโบเนี่ยเดินฝ่ากระแสน้ำกับเพื่อนๆรวมแล้วห้าคน
เดินออกจากหอพักที่อยู่ติดริมลำห้วยบ้านอ้นหมู่สามตำบลดงลานอำเภอเมืองน้องโบเนี่ยถูกน้ำพัดเพื่อนๆพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทัน
วันนี้พบแล้วกลายเป็นศพนะคะ ส่วนที่อำเภอเสรภูมิวันนี้เนี่ย
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไปที่วัดบ้านนาแซง
กระทรวงสาธารณสุขนำยารักษาโรคไปให้กับประชาชนนะคะที่บริเวณวัดบ้านนาแซง
น้ำจากลำน้ำยังที่พนังพังทลายลงมาหลายจุดนะคะน้ำก็เลยเอ่อท่วม
ไร่นาคอกสัตว์ในน้ำท่วมเยอะเลยอำเภอเสรภูมิเนี่ยน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร
หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่แล้วนะคะชาวบ้าน สองพันเก้าร้อยหก ครัวเรือนต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิง
ที่เทศบาลตำบลวังหลวงและวัดบ้านนาแซงค่ะ ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าพายุโพดุลเนี่ยดุจริงๆ
ฆ่าชีวิตไปแล้วหลายศพเลยนะคะพิจิตรก็มีคนตายจากอิทธิพลพายุโพดุลเช่นเดียวกันนะคะ
คือช่วงสายวันนี้ค่ะมีสองสามีภรรยาชื่อว่านายประจวบพรมชัยอายุหกสิบสองปี
ส่วนฝ่ายภรรยาเนี่ยชื่อว่านางอุบลพรมชัยอายุห้าสิบสี่ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาจากบ้านพักมาทำธุระที่อำเภอทับคล้อ
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนถนนสายทับคล้อเขาทรายช่วงก่อนถึงโรงพักทับคล้อค่ะ
กระแสน้ำไหลผ่านถนนอย่างแรงนะคะซัดรถจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยาตกถนน
แล้วก็ลอยไปกับกระแสน้ำทีนี้ชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่สามารถช่วย
ฝ่ายชายก็คือนายประจวบขึ้นมาได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทับคล้อ
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้ว ส่วนนางอุบลภรรยาค่ะ
ถูกน้ำซัดไปไกลสุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหากระทั่งเวลาสักประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
ไปพบเป็นศพค่ะ ถูกน้ำซัดเสียชีวิต
แล้วก็ถือว่าเป็นรายแรกในจังหวัดพิจิตรที่เสียชีวิตจากพายุโพดุลนะคะ
ขณะนี้จังหวัดพิจิตรภาพรวมน้ำท่วม ห้า อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอทับคล้อก็คือวังสายภูนสากเหล็กสามงาม บางมูลนาคนะคะ
ส่วนที่พิศนุโลกค่ะเด็กชายวัยสี่ขวบเด็กเด็กอะเนาะ
เห็นน้ำท่วมก็ไปเล่นน้ำ แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัด ค่ะสนุกอะ
แต่หนูน้อยคนนี้ยังโชคดีที่เจ้าหน้าที่ช่วยได้ทันนะคะ
กู้ภัยบุรพากู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพมงคลธรรมไปช่วยเหลือเด็กชายวัยสี่ขวบ
คือถูกกระแสน้ำเชี่ยวเนี่ยพัดไปในเขตพื้นที่บ้านวังประดู่หมู่หนึ่ง
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกคือเด็กทั้งสี่คนเขาไปเล่นน้ำ
เห็นน้ำท่วมแล้วก็ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะเขาก็สนุกน้ำพัดหายไปอะค่ะ
จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปเจอเด็กทั้งสี่คนติดอยู่กับกอไม้กลางน้ำ
เป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบสี่ปีนะคะสิบสองปีก็มี
อยู่มสองกับมสามค่ะทั้งสี่คนนี้ออกจากบ้านเพื่อไปเล่นน้ำเลย
เห็นน้ำท่วมก็ไปเล่นน้ำบนถนน เนี่ยเห็นแบบนี้สนุกเลยนะคะเด็กๆ
แต่สักพักน้ำมันมาเร็ว มาเร็วมาแรงแล้วมันแบบ นั่นสิ
กระดับขึ้นแบบเร็วมากอะค่ะทั้งสี่คนนี้ถูกพัดออกไปบนถนน
เจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะเพราะว่าเด็กประคองตัวไปเกาะกอไม้เอาไว้ได้
ยังดีที่เจ้าหน้าที่ช่วยเอาไว้ได้ทันเด็กต้องระวัง
อย่าไปเล่นน้ำแบบนี้นะคะ เรื่องของน้ำเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะ
ฉันเคยนะคุณเขมสอนน้ำท่วมครึ่งล้อสักพักหนึ่งค่ะ
หนีไม่ทันมิดหลังคาเลยนะใช่พอน้ำลักษณะแบบอย่างเงี้ย
มันมาเร็วมากนะคะแต่ทีนี้ค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังต่อนะคะ
เพราะว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนว่ามีพายุลูกใหม่ที่
ก่อตัวอยู่ที่เกาะไหลำคาดว่าจะเข้าไหลำเนี่ย
สองถึงสาม กันยายนนี้ก็เลยมีคำเตือนว่าภาคอีสาน
ฝนจะตกหนักมากขึ้นด้วยช่วงนี้นะคะ